มาดูเรื่องราวในเดือนวาเลนไทยกันหน่อย
เดือนแห่งความรักเป็นความรักที่น่าประทับใจของคุณปู่คุณย่าท่านหนึ่ง
คือคุณย่าเนี่ยจากไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณปู่เนี่ยยังเรียกหาคุณย่าอยู่ตลอดเวลานะคะ
ลูกหลานก็เลยตัดสินใจสร้างหุ่นขี้พึ่งขึ้นมา
เป็นตัวแทนของคุณย่าให้คุณปู่ได้คลายความคิดถึงค่ะ
เป็นไงคุณนัทพงศ์เหมือนไหม

เหมือนคุณย่ามานั่งอยู่จริงเลยนะที่เห็นนั่นคือหุ่นขี้พึ่งนะ
แต่ถ้าผมเป็นคุณปู่ผม ผมจะไม่รู้สิบอกไม่ถูกอะ

ความผูกพันเขาอยู่ด้วยกันมานานนะ

คุณปู่ตีคำมูลอายุแปดสิบห้าปี
นั่งคุยกับหุ่นขี้พึ่งของคุณย่าที่จากไปแล้ว
แล้วคือเวลาคุยก็จับมือนะคะ
แล้วก็พูดคุยสายตาเนี่ยลูกหลานบอก
เปี่ยมไปด้วยความรักและความคิดถึง
แล้วหลังคุณปู่เนี่ยลูกหลานก็บอกว่า
ท่านเริ่มมีอาการหลงลืม

ลูกหลานตัดสินใจปั้นหุ่นขี้พึ่งคุณย่ามา
ท่านจะได้เห็นเห็นหน้าคุณย่านะคะ
คือให้ให้ช่างที่กรุงเทพทำขึ้นราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
แล้วลูกหลานก็จะมาคอยเปลี่ยนชุด
หุ่นของคุณย่ามาทำบุญให้กับคุณย่า
คุณย่าอายุ แปดสิบห้า ปีเสียชีวิตด้วยโรคไตเมื่อปีที่แล้วคือคุณปู่รู้นะ
ย่าไม่อยู่แล้วแต่รักแล้วก็คิดถึง

นี่ค่ะก็เป็นที่มาที่ลูกหลานรวบรวมเงินไปนะ
มาทำหุ่นสวมเสื้อผ้าคุณย่าแล้วนั่ง
คงจะเป็นท่าที่คุณย่าแล้วก็เป็นจุดที่คุณย่านั่งอยู่เป็นประจำนี่แหละนะคะ
จะเสร็จเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็เอามาไว้ในห้องนอนของท่าน
ก็บอกคุณปู่เนี่ยก็มักจะเข้ามาวันอย่างน้อยวันละสามครั้ง
มานั่งจับมือพูดคุยเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คุณย่าฟัง
ก็นี่แหละค่ะลูกหลานบอกว่าช่วยบรรเทาความคิดถึงที่คุณปู่มีต่อคุณย่าได้มากทีเดียวค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าพเจ้าหรอกนะ ขอ

สบายสบาย อยู่อย่างเป็นสุข ไม่ได้เป็นห่วง
ขอไปเกิดเป็นนางฟ้าสวรรค์

ก็บอกว่าคุณปู่ก็ได้คลายความคิดถึงนะคะได้พูดคุยกับคนที่คุณปู่คิดถึง
เรื่องนี้พอลงในโลกออนไลน์หลายๆฝ่ายก็หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าเห็นแล้วมันรู้สึกซาบซึ้งในความรักอะคือคุณย่าไม่อยู่แล้ว
แต่คุณปู่ก็ยังคงคิดถึงแล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อคุณย่าก็ไม่เสื่อมคลายค่ะ